เพราะว่าเชื่อว่าเธอน่าจะต้องมีบอดี้การ์ดหลายคน
แล้วก็ทรัพย์สินที่ได้ไปจะนำไปขายที่ไหน
เดี๋ยวเราไปเจาะลึกเรื่องนี้กันเพิ่มเติมค่ะ
เหตุการณ์ที่คนร้ายห้าคนที่แต่งกายคล้ายตำรวจและสวมหน้ากากอำพรางใบหน้า
ได้ทำให้นักวิเคราะห์ต่างออกมาตั้งสมมติฐานว่าใครกันแน่ที่ลงมือก่อเหตุ
โดยหนึ่งในทฤษฎีเหล่านั้นเชื่อว่าคนร้ายน่าจะลงมือก่อเหตุได้
โดยปฏิปต่อและเชื่อมโยงข้อมูลที่คาเดเชียน
มักจะโพสต์ความเคลื่อนไหวลงบนสื่อโซเชียลมีเดีย
ซึ่งหลายๆคนก็เชื่อว่าคนร้ายน่าจะใช้ช่องทางนี้สังเกตการและวางแผนอย่างรอบคอบ
นี่อาจจะเป็นฝีมือของกลุ่มพิงค์แพนเตอร์ที่เคยก่อเหตุโจรกรรมเครื่องเพชรไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท
เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้มีความคล้ายคลึงกับคดีที่กลุ่มพิงค์แพนเตอร์เคยลงมือก่อเหตุมาแล้ว
เพราะคนร้ายรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนและเมื่อไหร่ที่เธอมักจะอยู่คนเดียว
ขณะที่ข้อสังเกตอีกประการที่สำนักข่าวต่างประเทศต่างให้ความสนใจ
ซึ่งหลังจากเกิดเหตุไม่นานก็มีรายงานว่าคนร้ายได้หอบเอาเครื่องเพชรมูลค่ารวมกว่า สี่ร้อย ล้านบาท
รวมทั้งแหวนมั่นขนาด ยี่สิบ กะรัต มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านบาทหายไป
ต่างหูเพชรและโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ทำให้เกิดคำถามตามมาว่า กลุ่มคนร้ายจะนำแหวนเพชรไปขายได้อย่างไร
โดยไม่ถูกตำรวจแกะรอยตาม
ซึ่งนายลีเฮนเดอร์สันผู้เชี่ยวชาญด้านอัญมณีได้ระบุว่า
ทางเดียวที่คนร้ายจะสามารถนำเพชรไปขายโดยไม่ถูกจับกลุ่ม
ก็คือการทุบเพชรให้แตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย
ซึ่งจะทำให้รูปภัณฑ์ของเพชรเปลี่ยนไป
โดยแม้ว่าวิธีการนี้จะทำให้มูลค่าของเพชรลดลง
แต่ตำรวจก็สามารถแกะรอยได้ยากขึ้น
สิ่งที่มีมูลค่ามากกว่าแหวนเพชรที่ถูกขโมยไป
ก็คือโทรศัพท์มือถือทั้งสองเครื่อง
ที่มีข้อมูลส่วนตัวและข้อมูลธุรกรรมของคาเดเชียนอยู่ภายใน ชนิดาภาจงปฏิยัติ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน